มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ

ถูกรถทับจนเสียชีวิตค่ะ

นี่ฮะ ลักษณะเป็น

แล้วผู้หญิงคนนี้ไปชนนี่ฮะ

แต่คนขับบอกผมไม่ได้ทำ

ตำบลหนองทัพไทยอำเภอพนมไพรนะครับ
รถแท็กซี่สีเขียวเหลืองคันนี้

แล้วก็มีศพของนางราชาวดีบุญขัน

เสียชีวิตอยู่หน้ารถตรงนี้นะฮะ

สภาพศพของนางราชาวดีเนี่ย
มีบาดแผลถลอกที่คอด้านขวา

มีแผลฉีกขาดที่คางด้วยที่แก้มซ้ายด้วย

หน้าแข้งด้านซ้ายนี่ก็

นี่คือสภาพศพนะฮะของคุณแหม่ม
หรือว่านางราชาวดีนะครับ
ทีนี้ที่โรงจอดรถ

อายุสามสิบแปดปีนี่เขาอยู่ตรงนี้ครับทุกผู้ชมครับ

แอลกอฮอล์ก่อนสองร้อยหกสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
เนี่ยท่าทางยังเมามากอยู่เลย

ถ้าขับรถก็เมาแล้วขับแน่นอน

คือนายพิสิทธิ์นี่ดูเกรี้ยวกราดนะฮะนะ
ใส่ชาวบ้านใส่ญาติญาตินะครับ

ว่าไปถอยรถทับนางราชาวดี

แต่นายพิสิทธิ์บอกไม่ได้ทำผมไม่ได้ทำ

นี่ฮะเขาบอกเขาไม่ได้ทำ
โอ้โหแต่แต่มีคนตายคนหนึ่งมันก็ต้องมีใครทำใช่ไหมฮะ
ท่านผู้ชมครับ วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวี
เราลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องนี้นะครับไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะครับ
ท้องที่สพพนมไพรนะฮะนี่ฮะสภาพหน้ารถนะครับ
ชุดพิสูจน์หลักฐานวันนี้ก็มาเก็บพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุเพิ่มเติมนะครับ
ตรงจุดแถวโรงจอดรถข้างบ้านนะฮะ
คือผู้ตายเนี่ย ก่อนเกิดเหตุเขามานั่งกินเหล้าอยู่กับนายพิสิทธิ์นี่แหละนะฮะ
ก็มาเก็บพวกคราบลงคราบเลือดอะไรพวกนี้นะครับไปตรวจหาดีเอนเอ
จุดที่ผู้ตายนอนเสียชีวิตอยู่เนี่ยนะครับอยู่ริมคันนา
หน้ารถแท็กซี่ที่จอดอยู่ในท้องนาสภาพด้านหน้าแท็กซี่เนี่ยพังเสียหาย
ลักษณะแบบ ที่กันชนหน้าเนี่ยพังอะนะฮะ มันต้องไปชนอะไรสักอย่างนี่แหละนะ หลุดลงมาแบบนี้อะค่ะ
ก็ต้องเอาไปตรวจวิเคราะห์กันต่อ ตอนที่ตำรวจลงพื้นที่พนักงานสอบสวน
ได้ถามแม่ของนายพิสิทธิ์เมื่อสักครู่นี้ที่เมามาอยู่ในที่เกิดเหตุนะครับ
ซึ่งเธอบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยผู้ตายก็คือแหม่ม แล้ว
ลูกชายของเธอก็คือโก้นั่งดื่มเหล้ากันอยู่ตั้งแต่บ่าย
เกิดเหตุเมื่อวาน ส่วนตัวของแม่ของไนโก้เนี่ยเขาอยู่บ้าน
อีกหลังหนึ่งห่างกันไปสักยี่สิบเมตร ตอนนั้นก็ยังเห็นแหม่มเนี่ยเขา
นวดแขนนวดขาให้กับลูกชายเธออยู่เลยนะไม่เห็นว่าทะเลาะ
อะไรกัน จนสักห้าโมงครึ่งลูกชายวิ่งมาขอความช่วยเหลือบอกแม่
ช่วยด้วยแหม่มไม่หายใจมาช่วยปั๊มหัวใจหน่อยแล้วมองไปเห็น
แหม่มเนี่ยนอนอยู่ที่ริมคันนา ลูกชายบอกว่าแหม่มเป็นแบบนี้เพราะ
แหม่มเนี่ยจะขับรถถอยหลังลงทุ่งนา ลูกชายเนี่ย ต้องไปช่วยแล้ว
ดึงออกมาแล้วก็เอาแหม่มเนี่ยไปวางไว้ที่ริมคันนาแล้ว
ก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้น เพราะเขาอยู่กันสองคน มาเรียกอีกที
ก็คือแม่มาเห็นคือเขานอนอยู่ที่คันนาอยู่แล้ว

เอิ้นรถกู้ภัยมาแน่
ก็บอกว่าจะเอาเวลาไหนมาฆาตกรรมมาฆ่ากัน
คนมาหากันบ่อยถูกกัน
ถ้าคนนี้เขาทำร้ายร่างกายเขาทำอะไร
เขาจะมาทำไมบ่อยขนาดนี้

ตำรวจบอกว่าก็ฟังแล้วก็เอาเป็นว่าไม่ปักใจเชื่อใครเลยนะฮะ
ไนโก้แล้วก็แม่ของไนโก้นะ
เท่ากับว่าในที่เกิดเหตุเนี่ยเขาก็อยู่กันสามคนนี่แหละ
แต่แม่เขาบอกเขาอยู่อีกหลังนึงบ้านเนี่ยห่างสักยี่สิบเมตร
ก็มีโก้ลูกชายกับแหม่มผู้ตายเนี่ยเขานั่งกินเหล้ากันอยู่นะฮะ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องขยายผลต่อนะครับ
แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวต้องเอารถขึ้นมาก่อนนะฮะ
ศพเนี่ยนำไปส่งชนะสูตรตามขั้นตอนแล้ว
รถที่ถอยหลังลงไปในคันนาแบบนี้เนี่ยนะฮะ
ที่นายพิสิทธิไนโก้เนี่ยเขาอ้างว่าผู้ตายเนี่ยเป็นคนขับลงไปเนี่ย
แล้วต้องไปดึงออกมาจากรถเนี่ยก่อนจะมานอนแบบหายใจไม่ออกอยู่ริมคันนาเนี่ย
ต้องใช้รถยกมายกนะครับ
คือใช้รถมาเอาสลิงมาดึงอยู่ครึ่งชั่วโมงนะ
ดึงไม่ขึ้นนะ คือถ้าถามว่าถ้าดูว่าจากสภาพการดึงมันน่าจะยากไหม
ก็ดูมันก็ไม่น่าจะยากเกินไป ถึงขั้นเอาแบบแหมเอารถเอาสลิงมาลาก ค่ะ
แต่เนี่ยดูสิ มันตกลมอะนะมันเป็นเลนเป็นโครนในท้องนา
แต่มันก็น่าจะดึงได้ใช่ไหม สุดท้ายเนี่ยครับทุกผู้ชมครับดึงยังไงดึงไม่ขึ้น
อันนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะ ญาติของผู้ตายเนี่ยญาติของคุณแหม่มเนี่ย ค่ะ
เขาต้องมาจุดทูบเชิญดวงวิญญาณนะฮะ
พอปักทูบลงคันนาเท่านั้นแหละนะตรงแถวแถวแท็กซี่เนี่ยนะฮะ
โอ้โหลากขึ้นมาได้เลย เจ้าหน้าที่บอกดึงขึ้นเลยทีนี้ อืม ค่ะ
นี่ครับท่านผู้ชมครับช่วงที่ดึงขึ้นมานะฮะ
โอ้โหนี่ฮะ
ส่วนในรถเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับก็เป็นเกียร์ออโต้นะฮะ
ตำแหน่งเกียร์เนี่ยอยู่ที่ตัวพีนะ
วงมาลัยคอนโซลหน้ารถเบาะรถเจ้าหน้าที่บอกดูเบื้องต้นไม่มีร่องรอยอะไรผิดปกตินะครับ
มีกระเป๋าสะพายข้างวางอยู่ที่เบาะผู้โดยสารอยู่ใบหนึ่ง
รถแท็กซี่คันนี้ตำรวจบอกเดี๋ยวเอาไปตรวจหาพยานหลักฐานก่อน
ไปดูลายนิ้วมือต่างว่ามีลายนิ้วมือใครบ้าง
ถ้าเกิดว่าไนโก้พิสิทธิ์เขาบอกแหม่มเป็นคนขับรถถอยลงคันนาเนี่ย
ถอยลงนาเนี่ยมันก็ต้องมีลายนิ้วมือแหม่มใช่ไหมมีลายมือผู้ตายนะ
ทั้งพวงมาลัยกุญจงกุญแจอะไรต่างนานาเนี่ย
เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบเกี่ยวกับพวกหลักฐานวัตถุหลักฐานอะไรต่างพวกนี้นะฮะ
แต่แบบนี้ค่ะอยากให้คุณผู้ชมฟังพยานคนนี้หน่อย
คือเขาเป็นคนเห็นเหตุการณ์นะก็ต้องใช้นามสมมุติเรียกเขา
เขาบอกอยากให้เรียกผมว่านายต้มไก่
นายต้มไก่บอกว่าเมื่อวานเนี้ยผมกับภรรยาเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์มาจอดหน้าบ้านนายพิสิทธิ์ มาเก็บเงินค่าไก่
กำลังจะเรียกเห็นนายพิสิทธิ์เดินไปขึ้นแท็กซี่ ที่จอดเข้าซองอยู่ตรงบ้านแม่ของนายพิสิทธิ์ ครับ
ตอนนั้นก็คิดในใจว่าเอ๊ะนายพิสิทธิ์จะขับรถไปไหน
แต่แล้วนายพิสิทธิ์ขับรถถอยหลังด้วยความเร็ว ไปชนนางแหม่ม ที่นั่งอยู่ที่บ้านฝั่งตรงข้ามประมาณยี่สิบเมตร
จนทั้งรถแท็กซี่และนางแหม่มตกลงไปในท้องนา
แล้วนายพิสิทธิ์ก็เปิดประตูลงมาจากรถ อุ้มร่างนางแหม่มขึ้นมาบนคันนา ปั๊มหัวใจแล้วก็เนี่ยจะเรียกให้นายต้มไก่เนี่ยเข้าไปช่วย ครับ
แต่ว่านายต้มไก่บอกผมไม่ได้เข้าไปผมไปตามอบตไปตามกู้ภัยมาช่วยดีกว่า
พอมาถึงกันเนี่ยนางแหม่มเสียชีวิตแล้ว
นายพิสิทธิ์เองก็โวยวายโวยวายเพราะว่ายังเมาเหล้าอยู่
นี่ค่ะนี่คือสิ่งที่พยานเขาบอก
พยานคนนี้บอกว่าผมยืนยันนะว่านางแหม่มไม่ได้เป็นคนขับรถตกลงไปในท้องนาจนเสียชีวิตเหมือนที่นายพิสิทธิ์และครอบครัวของนายพิสิทธิ์กล่าวอ้าง
ประเด็นคือผมรู้มาว่า นางแหม่มขับรถไม่เป็นด้วยซ้ำ ครับ
การที่อ้างแบบนั้นเป็นการปกป้องนายพิสิทธิ์ไม่ให้ถูกตำรวจจับหรือเปล่า
ตอนนี้ผมยังไม่ได้ไปให้การกับตำรวจนะ
นายพิสิทธิ์เป็นคนชอบหาเรื่องคนอื่นไม่เกรงกลัวกฎหมายชอบอ้างว่าพ่อเป็นตำรวจ
พอดีผมมันขับรถมอไซค์ไปผมอาจจะไปถามว่าตังคาไก่กับคนยืมนะครับ
ส่วนผมไปหอดหน้าบ้านเพื่อนผมจอดรถ
ผมกำลังเสียเพิ่นแต่ว่าเห็นพวกนั่นแหละเพิ่นย่างกับแท็กซี่
นายนายพิสิทธิ์ใช่ไหมพี่ครับครับผู้ใช่นะครับ
บันขึ้นแท็กซี่แล้วบันเพิ่งก็สตาร์ทเครื่องเพิ่งก็ถอยพุ่งไปเลยนะครับ บันพวกผมก็เลยว่าเออพอถามหรือมันทาพอดีก็เลยขี่รถง้อขึ้นก็เห็นแล้วลากผู้หญิงขึ้นจากน้ำเพิ่งกับ คือจังเห็นปั๊มหัวใจนี่แหละครับผมก็เลยอั่นฟ้าวขี่รถไป อบตไปบอกคน
ของเราก็ไปที่บ้านของผู้เสียชีวิต ก็กำลังเตรียมสถานที่เพื่อรอรับศพลูกสาวมาประกอบพิธีทางศาสนา
ได้ไปเจอกับคุณพ่อของผู้เสียชีวิตนะคะคุณพ่อมานิด
คุณพ่อบอกว่าเสียใจมากที่ลูกจากไปกระทันหัน
ไม่เชื่อว่าลูกจะขับรถถอยตกลงไปในนาแล้วก็เสียชีวิตเอง
ขอยืนยันอีกเสียงนึงว่าลูกสาวพ่อขับรถไม่เป็นค่ะ
ลูกสาวเคยมีสามีแล้วก็มีลูกสามคนแต่ว่าหย่าร้างกันไปหลายปีแล้ว
ลูกก็ไปอยู่กับตัวพ่อ ในพิสิทธิ์เนี่ย
ลูกสาวเพิ่งคบหาด้วยในช่วงก่อนสงกรานที่ผ่านมานี้เอง
ลูกญาติพี่น้องก็รู้เคยห้ามด้วยซ้ำ
เคยห้ามเคยเตือนว่าไม่อยากให้คบกับนายพิสิทธิ์เลย
แต่ก็ห้ามไม่ได้และสุดท้ายมาเกิดเรื่องแบบนี้
สถานคบวงการเบ็ดไพรส์ขึ้นไปเวลาใดล่าว
เธอก็บอกว่าเสียใจกับการจากไปของแม่นะคะ
เธอขอยืนยันอีกเสียงนึงว่า

เป็นไปไม่ได้ที่แม่จะขับแท็กซี่ถอยตกลงไปใน
จนเสียชีวิตเองเชื่อว่าเป็นลักษณะฆาตกรรมอำพรางอะไรหรือเปล่า
ลูกสาวบอกว่าสภาพศพแม่ค่ะมันมีแผลที่คอด้วย
แล้วก็มีแผลที่หน้าผากด้วย เหมือนถูกรถถอยมาชนแรงแรงอะค่ะ
เธอคิดว่านายพิสิทธิ์ต้องมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรสักอย่างแหละ
แต่ก็ต้องรอผลชนะสูตรศพของคุณแม่ก่อนนะคะ
ที่ครอบครัวของนายพิสิทธิ์ออกมาบอกว่าแม่เธอขึ้นไปขับรถเอง
ถอยรถตกลงไปในนาจนเสียชีวิตเนี่ย
เธอบอกว่าก็ครอบครัวของนายพิสิทธิ์ก็คงจะออกมาบอกเพื่อปกป้องนายพิสิทธิ์นั่นแหละ
แต่เธอก็ขอความเป็นธรรมให้กับแม่เธอด้วย
กลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมนะคะ
เพราะว่านายพิสิทธิ์ก็มีพ่อกับแม่เป็นข้าราชการอะไรแบบนี้
เหมือนกับพ่อเขาเป็นตำรวจด้วย
ส่วนนายพิสิทธิ์เองเนี่ยค่ะ
ตัวลูกสาวบอกว่าแม่ไม่เคยเล่าให้ฟังนะว่าคบหาอะไรกันกับนายพิสิทธิ์นะ
แต่เวลาที่ในพิสิทธิ์เมาเนี่ยชอบบุกมาที่บ้าน
เคาะบ้านเคาะหน้าต่างเรียกแม่ให้ออกไปกินเหล้าด้วย

ว่าทำไมนายพิสิทธิ์ต้องบุกมาหาแม่ที่บ้านแบบนี้
แม่ก็ไม่บอกอะไรแม่บอกมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวของผู้ใหญ่
ก็รู้จักช่วงก่อนสงการค่ะแต่ว่าผู้ชายคนนี้เวลาเมาสุราหรือ
เขาก็จะชอบไปบุกลุกที่บ้านนะคะ

เหมือนจะว่าไปชวนมากินเหล้าอะไรประมาณนี้ค่ะ
แต่แม่หนูเขาก็หลบเขาไม่ออกมาค่ะ
ทีนี้พอผู้ชายคนนี้เขาออกไปแล้วหนูก็ไปถามแม่

ไม่ต้องไปสนใจอะไรมันหรอกมันเมา

เชื่อมั่นว่าแม่หนูขับรถไม่เป็นค่ะ
เพราะว่าแม่หนูหนูเคยชวนแม่หนูบอกว่า

แต่ว่าแกไม่อยากหัดขับเพราะแกกลัวค่ะ

เพราะว่าตรงที่หนูไปเจอศพแม่นะคะ
ตอนที่เขาขึ้นมาตอนที่แพทย์ เขาชนะสูตรนะคะ
พอตรงนี้เขามีแม่หนูมีรอยบอบช้ำเหมือน
มีโดนเชือกรัดคอหรือมีอะไรนี่แหละมาตรงนี้
แล้วก็หน้าผากของแม่หนูอะค่ะมี รอยกระถลอกอะค่ะ
ก็สันนิษฐานว่าจะเป็นท้องรถหรือว่าเป็นล้อรถอะไรประมาณ
หรือเปล่าก็คิดว่าเป็นคนอื่นทำนะคะ
แม่คง ไม่ทำค่ะ
ลูกสาวของผู้เสียชีวิตก็เลยบอกว่า

นายพิสิทธิ์เนี่ยเวลามาที่บ้านเมามาอะไรแบบนี้
จะมีพฤติกรรมแบบมาเรียกมาอะไร
ลองดูคลิปดูหน่อยนะคะ นี่นะฮะท่านผู้ชมครับ
เราได้คุยกับผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ด้วย
นะครับผู้ใหญ่อัศวพลนะครับ ผู้ใหญ่บอกว่าที่ผ่านมานายพิสิทธิ์เนี่ยเขาเป็นคน
เกเร ชอบหาเรื่องคนอื่นชอบไปซื้อเหล้าตามร้านต่างๆแล้วไม่จ่ายเงินด้วยนะ เมื่อเดือนที่แล้วนายพิสิทธิ์เคยมาขอเซ็นเหล้าที่ร้านของผู้ใหญ่ด้วยนะครับ

นายพิสิทธิ์ไม่พอใจบุกจะมาทำร้าย
ต้องถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐาน
เอาเรื่องนี้ไปบอกพ่อกับแม่นายพิสิทธิ์

ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรดีขึ้น

เวลามีเรื่องกับคนอื่น ชอบ กินเหล้านะครับ พอกินเหล้าเสร็จก็ไปพาน พานคนทุกที่ นะครับพานทุกที่ ถ้าใครพูดจาไม่เข้าหูก็จะท้าตีท้าต่อย อยู่เรื่อยจะบอกผ่านคุณแม่เพราะว่าจะเตือนเขาไม่ได้ คือถ้าไปบอกเขาเนี่ย

แล้วก็มันก็ส่งผลกระทบถึงเรา

ไปแต่ละหมู่บ้านก็ชอบไปบอกว่า

แม่เป็นครู อย่างนี้ครับ

บอกวันนั้นเนี่ยที่มาเนี่ยแล้วมาหาเรื่องเนี่ย

ขออยากให้ไหมไทยขออยากให้ไหม

บอกกูแค่มาแค่นี้มาลูก ลงมา
โอ้ทุ่มจุดถอยหลวงแม่ไปยังงั้นมึงหลบมึงหลบออกเลยนะ

แล้วมึงจะดูว่าการไปกันมาจากไหนที่ไปที่มาอยู่ทางไหน อืม นั่นล่ะตาเบิ้ง คันบ่กินเหล้าต้องกับพ่ออยู่อยู่ต้องกินเหล้าแล้วต้อง กินยังไง นี่ แต่ มึง ยังไม่พ่อมึงอยากมานี่เอามานี่ เอามานี่เอามานี่เอามานี่เอามานี่ พอ โอ้ยมามาให้พวกไปบ้างกันน่ะ พอเขาจะได้เดี๋ยวนี้เขาจะบ้าน ให้พวกไปบ้างกันน่ะ บ่บ่เพื่อให้

นี่นะฮะนี่บ้านผู้ใหญ่นะครับ ค่ะ
บ้านผู้ใหญ่ต้องบอกอย่างนี้ต้องถึงกำนัน

คือเขาไปไหนมาไหนเนี่ยรถแท็กซี่คันนี้คันนี้สีเขียวเหลืองเนี่ยใช่ไหม
เมาแล้วขับตลอดแน่นอนนี่สภาพมานี่คือเมาอยู่แล้ว
หน้ากากอนามัยก็ไม่ใส่ ไปถมน้ำลายใส่พื้นอีกโอ้โห
ในที่ชุมชนอย่างนี้โอ้โหนี่ฮะทุกผู้ชมครับ
เอาเป็นว่าเบื้องต้นในขณะนี้เนี่ยนายพิสิทธิ์ที่ตำรวจคุมตัวไป
ได้รับการประกันตัวออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
พนักงานสอบสวนบอกว่าก็แจ้งข้อหาไว้ก่อน
ข้อหาก็คือเมาสุราประพฤติตนวุ่นวาย
ถามว่าแล้วข้อหาอื่นล่ะที่เขาตรงเขาตายอยู่ที่บ้านเนี่ย
แล้วก็ผลพิสูจน์หลักฐานต่างของชุดพิสูจน์หลักฐาน
ศพตอนนี้ส่งไปผ่าพิสูจน์ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่น
แต่ทางทีมแพทย์ยังผ่าไม่ได้
กำลังรอผลการตรวจโควิดของศพก่อนตามขั้นตอนในช่วงเวลานี้นะครับ
ถ้าผ่ากันได้เรียบร้อยก็จะได้รับทราบผลมาว่าเออตกลงแล้วมันเกิดอะไรยังไงขึ้น
แต่เขาบอกนี่ผมไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยถอยรถผมลงไป
แต่ว่าโอ้โหร่องรอยต่างของสภาพศพเนี่ยมันไม่เหมือนกับ
คนที่แบบโอ้โหอยู่ดีก็หัวใจจะหยุดเต้นต้องมาปั๊มหัวใจตาย
ใช่ค่ะนายพิสิทธิ์อ้างว่าคนตายขึ้นไปขับรถ
ถอยลงไปแล้วก็ตกไปในนาแล้วก็เสียชีวิต
แต่มีคนเห็นเหตุการณ์ไงมีคนเห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้น